ข่าวนี้จะเป็นอุทาหรณ์สำหรับหลาย ๆ ท่านที่จอดรถนะคะแล้วก็ทิ้งทรัพย์สินของมีค่าไว้ในรถค่ะ
คนนี้นะคะเป็นเจ้าของรถแล้วก็จอดรถในบริเวณร้านของตัวเองด้วยนะคะ
แต่ปรากฏว่าคนร้ายมาแบบนี้เลยค่ะมาในคราบของรายเดอร์ส่งอาหารนะคะ
แต่ไม่รู้ใช่รายเดอร์จริงหรือเปล่าแต่สวมแจ็คเก็ตรายเดอร์นะคะ
เสร็จแล้วไปด้อมมองที่รถเขาเนี่ยค่ะนะคะ
แล้วก็ทุบกระจกคุณผู้ชมคะเอาทรัพย์สินไปได้ร่วมสามแสนบาทนะคะ
เนี่ยค่ะใช้เวลาทั้งหลายทั้งปวงเจ็ดนาทีเนี่ยค่ะมีกระเป๋าไปด้วย
เนี่ยค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านอาหารบันทึกเอาไว้ได้อย่างดีเลย
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวแถวถนนประชาอุทิศวังทองหลางนะคะ
คนก่อเหตุเนี่ยสวมชุดเหมือนรายเดอร์นะคะของบริษัทแห่งหนึ่ง
รถคันเกิดเหตุเนี่ยเป็นรถคันสีดำนะคะประมาณห้าโมงเย็นค่ะ
ผู้เสียหายบอกว่าเธอจอดรถเอาไว้ในลานจอดรถตามปกติเลย
เพราะนี่คือร้านอาหารของเธอแล้วจุดนี้เธอก็บอกว่า
คนก็พลุกพลาดมันไม่น่าจะมีใครมาทำอะไรนะคะ
แล้วสำคัญเนี่ยเธอบอกเธอเองก็พลาด
เงินสดสองแสนที่เพิ่งถอนมาไว้ในรถด้วย
แล้วในรถก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมกระเป๋าเงินบัตรทุกอย่างก็อยู่ในนั้น
คนร้ายใช้เวลาเจ็ดนาทีเอาของทั้งหมดไปค่ะ มีกระเป๋าเงิน มีกระเป๋าสะพาย รวมๆประมาณแสนกว่าบาท แล้วก็
อาหารแล้วเวลาเราเก็บเงินเนี้ยจะเก็บใส่ซองไว้จ่ายเงินเดือนพนักงานหรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆก็เลยอยู่ในกระเป๋านั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะประมาณสองแสนค่ะคงต้องระมัดระวังเรื่องทรัพย์สินหรือว่าขนาดร้านเป็นร้านเราเองหรือเรารู้สึกว่าเออมันปลอดภัย
ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดมันก็อาจจะเป็นที่ที่ไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้น เนี่ยค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่ที่เปลี่ยวเลยนะคะแล้ว ก็นี่ร้านตัวเองด้วยนะคะ แต่เนี่ยค่ะคนร้ายคนที่จ้องก็หาจังหวะได้เสมอนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นอุทาหรณ์ต้องระมัดระวังด้วยค่ะตอนนี้ตำรวจกำลังไล่กล้องวงจรปิดเพื่อที่จะตามตัวคนร้ายค่ะ อืม ฮะ